คุณผู้ชมครับการรวมตัวกันไปทอดผ้าป่า
เอาของไปแจกเด็กชาวบ้านเป็นเรื่องที่ดี

เขารวมตัวกันแล้วมันเกิดเสียงแบบนี้ในวัดนะ

ไหนอะคุณทัศนัยดิฉันกำลังมองไหนสิบล้อ
ใครไปขอสามชาติตรงนั้นนะคะ
ตอนแรกถ้าเกิดไม่ได้มองภาพนึกว่าเด็กไปขอสามท่าสิบล้อ
ไปขอสามชาติแล้ว แต่ไม่ใช่พระก็ไม่ได้ขอชาวบ้านก็ไม่ได้ขอ
แต่กลุ่มรถสองแถวรถกระบะเขาให้ไง เขาให้
เหมือนกับเขาบีบกันเองแล้วก็เป็นแบบนี้เหรอ?
เออชาวบ้านบอกว่าคุณพี่หูจะแตกแล้ว
คือชาวบ้านเขาก็เอาถ่ายคลิปนี้มาร้องเรียน
คือเพจที่นี่นครนายกเขาบอกว่า
กลุ่มรถกระบาดที่รวมตัวกันไปแจกของโรงเรียนวัดหนองรีมาจอดในวัด
พระท่านก็ฉันเพลอยู่แต่เสียงแตรแปนอย่างนี้
เดี๋ยวนะพระฉันเพลนี่ไม่สะดุ้งเป็นจังหวะสำช่าเลย
ไม่รู้ท่านจะรู้สึกยังไงนะฮะ
เพราะทำกิจกรรมบริจาคสิ่งของร่วมกันทำบุญให้กับเด็กนักเรียน
โรงเรียนวัดหนองรียอดเงินบริจาคต้องสองแสนเยอะนะ

เสียงดังชาวบ้านไม่โอเคมันดังเกินไปชาวบ้านบอก
หูจะแตกอยู่แล้ว โอ้ยคุณทัศนัยทีนี้ฝั่งคนที่เขาตั้งใจทำดี
ตั้งใจทำบุญเนี่ยดิฉันเดานะอ่านคอมเมนต์แล้วคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคณะทำบุญนั่นแหละเขามา
ใช่เขามาคอมเมนต์นะเขาชี้แจงบอกว่าอ้าวพวกเราก็บีบกันจริงครับ
แต่แค่ตอนออกมาจากวัดช่วงรวมตัวผมไม่ได้บีบกันทั้งวันทั้งคืน นี่ อืม
เขาบอกแบบนี้แล้วอีกคนก็เลยมาเสริมไงบอกว่าพวกเราไปด้วยใจเจอกันก็ทักทายตามประสาสามชา
อย่างงานบุญไงมันก็คลึกคลื้นมีสีสันเด็กยังชอบเลยอะ
หมายถึงว่าจังหวะเสร็จปุ๊บกำลังจะออกไปก็ให้สัญญาณกันทักทาย
ก็มีคนนะน่าจะเป็นในพวกที่มาทำบุญด้วยกันนะคะมาขอโทษแทนเพื่อน
แล้วก็บอกว่าขอน้องรับขอโทษทางวัดขอโทษชาวบ้านชาวนครนายกทุกคนด้วย
ที่มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ทางกลุ่มทีมงานสายบุญของพวกเราเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาจะทำความเสื่อมเสีย
คือพวกเราเดินทางมาจากหลายจังหวัดไง
แล้วก็ตั้งใจเลยว่าจะมาทำบุญให้กับโรงเรียนแบบ

แบ่งปันช่วยเหลือทำกันแบบนี้มา
เรื่อยมาทำกันมาหลายครั้งแล้วก็ขอโทษ
ชาวนครนายกขอโทษคนไทยทั้งประเทศจากใจอันบริสุทธิ์เลย อ่า
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดต้องขอบคุณที่รวมกันไปทำบุญนะ

เขาก็เขาบอกว่าก็มาทำบุญมันก็ดีแหละ

ยอดเงินสองแสนสองหมื่นสี่พันกว่าบาท

ก็แค่ประเดี๋ยวประดาวแค่ไม่กี่นาทีเอง

ไปเจอกับพระครูจันทรสรธรรม

อ๋อคณะทำบุญเข้ามาไง

ว่าให้ทางวัดช่วยกันจัดงานบุญให้หน่อย

แล้วมีการมาขอท่านแล้วนะว่าขอใช้เสียงหน่อย
ทางวัดก็โอเคเข้ามากันไกลมาทำบุญก็อนุโลมให้
แต่วันที่เกิดเหตุคือต้องบอกว่าต้นสายปลายเหตุ
มาจากญาติโยมที่มาจากต่างถิ่น
มาถวายเพลงพระทำบุญอัฐิผู้เสียชีวิต
แล้วก็เลยไปเจอไปเจอกับคณะกองบุญกองนี้เข้า
ก็เลยไปเจอคนบีดแร่เสียงดังก็เลยเข้าใจผิดกัน
ทางวัดหลวงพ่อเองก็ต้องขออภัย
ถ้าเกิดว่าสื่อสารผิดพลาดสิ่งใดไม่เหมาะสม
ไม่ควรก็ว่ากันไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสนะครับ เห็นว่ามี คณะมาทอดผ้าป่า อ๋อ ก็มีมาปกติก็ขออนุญาตใช้เสียงทางผู้ปกครองทางคณะครูโรงเรียนแล้วก็กรรมการวัด ก็ได้ประชุมม
กันแล้วก็อนุโลมว่าเป็นงานอนุโลมให้กับโรงเรียนเขาโยมที่เขามาต่างถิ่นอาจจะไม่เข้าใจ เพราะไม่เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ โดยการใช้เสียงทางเราก็ประชุมกันแล้วขอใช้เสียงขออภัยในส่วนที่ ไม่สมควรในในบางสิ่งบางอย่างบางประการ
เอาเป็นว่าเราก็อนุโมทนาบุญกับกองบุญกองนั้น
ที่มาบริจาคเงินแล้วก็ของให้กับเด็ก
แล้วก็ต้องขออภัยคนที่ไปเจอเสียงแตรรบกวน
แต่ทางพระท่านก็บอกว่าท่านอนุโลมให้กับคณะที่มาทำบุญไปแล้ว
แต่กลุ่มคนที่เข้าใจผิดเป็นกลุ่มคนต่างถิ่นที่มาถวายเพลงอีกทีนึง
ก็เลยกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นเอาเป็นว่าก็จบเพียงเท่านี้ละกัน
พระท่านก็บอกว่าท่านขออภัยถ้าเกิดว่าทำให้มันเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น
แต่พระท่านรับทราบสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ